ใกล้ถึงวันวาเลนไทยแล้ว
สาวที่อยู่หน้าจอรวมไปถึงสองสาว

ถ้ายังไม่มีขยับมาทางนี้ค่ะพี่แจ๊กกะรีนมีไอเดียมาจาก
ซุปเปอร์สตาร์สาวของเราคุณอ้ำพัชราภาค่ะ

เรียกว่าสวยแพงได้แม่แน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยเขามี

นะคะก็คือเป็นแบรนด์ใหม่คุณผู้ชม
ชุดแดงนะคะผ้าพิมพ์ลายหัวใจของแม่อ้ำเนี่ยค่ะ

คอลเลคชั่นเนี่ยคุณผู้ชมนะคะได้ทั้งความเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์นะคะ

เล็กน้อยอุ้ย ปากปากปากปากจือ
พอเข็ดปากเข็ดฟันคุณผู้ชมนะคะ

ให้ตัวตนของตัวเองมันลุกพลึบขึ้นมา

มีบรรดาลูกก็คือนางเอกรุ่นน้อง

สวยขนาดที่เจ้าของโปรเจคพี่อ้ำค่ะ

คุณผู้ชมบอกว่าชุดสวยมากค่ะพี่อ้ำ

ไม่จบนะคะมีอีกหนึ่งคน

ชุดนี้จะใส่ให้เซ็กซี่ก็ได้จะใส่ให้ชิลน่ารัก
ถูกต้องนะคะฟอลลอเวอร์ชมทั้งไอจีว่า

เลิศมากอันนี้มีแถมให้
ความรักแหละเนาะก็เลยสวย

เซ็กซี่สไตล์อยู่แล้วนั่นก็คือ

เรียกว่าเซ็กซี่ไม่เสียดริกี

แชปแดบเลยนะคะ

โบเมลดาแล้วก็เป้ยปานวาด

เรียกว่าสาวชุดแดง
สวยซุปตาสวยตามแม่

รับวาเลนไทน์แล้วก็รับทรัพย์ตรุษจีนไปเลยทีเดียว ใช่